ทีแรกครับไทยนำเร็วจากวานัสกิติพานุวงศ์
นะครับ ก็ดีดลูกนี้เข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับไทยนำ

จากนั้นนาทีที่สามสิบสี่นะครับ ทาจิกิสถานแซง สองหนึ่ง ครับ
ยิงเข้าไปจังหวะนี้ ครึ่งหลังนี่ช่วงท้ายนะครับ
ไทยบทหนักเลยมาได้ประตูชัยครับจากความสามารถเฉพาะตัวของทาง
วรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์นะครับตัดเข้าในระยะเสาแรก
ไทยชนะ สามสอง ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งที่แปด
ไปพบกับศึกหนักเลยนะครับเจอกับอิหร่านแชมป์สูงสุดสิบสองสมัย
วันพฤหัสที่หกตุลาคมนี้นะครับ ส่วนคู่ของญี่ปุ่นนะครับ
ที่เอาชนะอินโดนีเซียไปสามต่อสองก็มีเหตุการณ์ประทับใจแฟนฟุตซอล
นาทีที่สามสิบห้านะครับตอนที่อินโดนั้น ตามญี่ปุ่นอยู่ หนึ่งสอง นะครับ
จังหวะที่อินโดนั้นสวนกลับเร็วนะครับหลุดมาสองคน
แต่ว่าหลังจากที่เห็นผู้เล่นของทางญี่ปุ่นนะครับอิชิดะนอนเจ็บอยู่เนี่ย
ซาอุดนักเตะของอินโดครับเตะทิ้งทันทีเลยครับ
หยุดเกมให้ทีมแพทย์เข้ามาดูอาการ
ก็ผู้เล่นของญี่ปุ่นเนี่ยเดินเข้ามากอดซาอุดเลยนะครับ
เพื่อชื่นชมสปีริตนะครับที่เตะทิ้งให้
ประตูนี้เนี่ยหากได้มาได้ก็อาจ จะ ทำให้ จ บเกมเสมอ กันสามต่อสาม นะครับ للمنتخب الياباني في هذه اللحظات عن طريق.